ที่มาพร้อมกับเมนูแปลกแต่อร่อย

โอ้โห
ปิดท้ายด้วยธุรกิจสร้างเงินล้าน

พร้อมเคล็ดลับตัวเลขสุดเฮงเฮงเฮง
รายได้ต่อปีเท่าไหร่

พลาดไม่ได้นะคะ